อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องที่คนไทย
อันนี้ก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะคะ
หลังจากที่น้องผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ

หลังจากนั้นคุณหมอโอภาษการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
ท่านก็ออกมาบอกเลยนะบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้สามัญสำนึกในการคิดวิเคราะห์สักนิดหนึ่ง
จะทราบเลยว่าประชากรบ้านเขายังฉีดไม่ครบเลยเขาจะฉีดให้คนไทยฟรีได้ยังไง

ข้อมูลมันชัดแล้วล่ะเพราะว่าคุณธอมก็ออกมามาโพสต์อยู่วันนั้นใช่ไหม

ข้อมูลเขาก็ยืนยันว่าที่สหรัฐเนี่ยเขาฉีดให้ฟรีจริงแต่แต่ละรัฐก็มีข้อแตกต่างกันไป
แต่ว่านักท่องท่งนักท่องเที่ยวหรือว่าไม่ใช่คนพลเมืองของอเมริกันเองเนี่ยเขาก็ฉีดให้
ใช่ค่ะอย่างคุณธอมเนี่ยคุณธอมเครือโสพลเป็นนักธุรกิจเนี่ยนะ
ใครก็ตามที่เท้าไปแตะพื้นที่รัฐนี้เขาฉีดให้ทุกคนค่ะ
ทีนี้มันมีอีกหนึ่งประเด็นที่มันเป็นเรื่องดราม่าออกมา
คนเห็นคุณธอมอย่างนี้ถามคุณธอมต่อทันที

ค่ะ คุณไปฉีดไฟเซอร์ที่สหรัฐแล้ว
ก่อนหน้านี้คุณก็ฉีดที่ไทยแล้วนี่

ฉีดสองเข็มด้วยแล้วทำไมคุณถึงได้ฉีดเส้นสายหรือเปล่านะคะ

ใช่นี่แหละค่ะก็ต้องออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณธอมเครือโสพลเนี่ยอธิบายแบบนี้บอกว่า
กระทรวงสาธารณสุขติดต่อมาเพราะคนไปติดตามคุณธอมเยอะ
นะก็ถือว่าเป็นคนสาธารณะนะคะ

ใช่ก็เลยมีการเจรจาให้คุณธอมเอาอย่างนี้ฉีดวัคซีนก็แล้วกัน
แล้วก็มีการตีแผ่เผยแพร่เรื่องราวของการฉีดวัคซีน
ให้คนทั่วไปได้รู้ว่าถ้าเกิดว่าฉีดวัคซีนแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้คุณธอมเครือโสพลได้ฉีดวัคซีนนะคะ
แล้วปรากฏว่าคุณผู้ชมพอฉีดไปแล้วมันก็เป็นเรื่องดราม่าออกมา
จริงแล้วเขาก็ตกลงกับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
บอกว่าฉีดไปแล้วก็ให้ทำหน้าที่ในการช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับกระทรวงสาธารณสุข
ในการเผยแพร่ข่าวสารนะคะ คืออยากให้คนเนี่ยมาฉีดเยอะๆคุณภาคภูมิ ครับ
คือคุณธอมเนี่ยบอกว่าอยากให้รัฐบาลเนี่ยสื่อสารให้ประชาชนทราบความจริงหรือพูดตรง
ความเห็นของตัวเองเนี่ยคือยืนยันว่าคนไทยเนี่ยควรจะฉีด
ส่วนหนึ่งก็คือกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย เห็นว่าเป็นนักธุรกิจต้องเดินทางแล้วก็มีคนติดตามเยอะทางสังคมออนไลน์
เวลาโพสต์เวลามีคลิปอะไรต่างนานาก็เลยได้ฉีด
พอไปสหรัฐ ก็เลยไปฉีดที่นั่นอีก ถามว่าเอ๊ะฉีด ที่ไทยแล้วไปฉีดที่สหรัฐอีกเนี่ย มันจะฉีดซ้ำฉีดซ้อนอะไรหรือเปล่า
ไบเดน ผมอยากให้คนไทยเนี่ยตั้งสติสักที ผมจะพูดแต่ fact นะ
ผมไม่มีอะไรที่จะได้หรือเสียจากการพูด fact หยุดอยู่ในความฝัน
รัฐบาลจะพูดอะไรก็ได้ โรงพยาบาลเอกชนจะพูดอะไรก็ได้
โซเชียลมีเดียจะพูดอะไรก็ได้เนี่ย เมืองไทยในวันนี้นะครับ
ไม่ต้องไปหวังอะไรข้างหน้า เมื่อวันนี้เรามีวัคซีนสองอย่างที่ชัดเจนแล้ว
มันไม่ดีพอคุณทอม ไม่เอาฉันจะรอไฟเซอร์ เพราะมันดีกว่า
เอาให้ชัดเจนนะครับ ไม่มียาวัคซีนไหน ในโลกนี้เลย
ที่การันตีได้ ว่าหลังจากคุณฉีดแล้วเนี่ย
คุณจะไม่ติดโควิดสำหรับผมนะผมคิดกลับนะ
ถ้าผมเป็นรัฐมนตรีหรือนายกของประเทศไทยนะ
ผมจะบอกเลย ใครมีปัญญาไปฉีดที่อเมริกานะ
ไปเลยเพราะอะไร เพราะหนึ่งคุณอาจจะได้ฉีดยาที่เมืองไทยไม่มี
กับสองอย่าลืมนะครับ คนพวกนี้ต้องกลับไปเมืองไทยอยู่ดีนะ
ก็แปลว่าคนคนนี้สร้างความปลอดภัยให้ประชาชนไทยแล้วนะ
ผมจะไม่กีดกันเลยนะ คือวัคซีนโควิดเนี่ย
คือฉีดแล้วเนี่ยก็ยังติดโควิดได้นะฮะ ใช่ค่ะ

หรือว่าไปถึงขั้นเสียชีวิตอะไรอีกถ้าเป็นถ้ามีภูมิคุ้มกันตรงวัคซีนอะไรไปแล้ว
ความรุนแรงของโรคได้ ค่ะ หรือมันก็อาจจะติดยากขึ้น นะครับ
คนไทยที่อยู่ที่สหรัฐแล้วได้ฉีดแล้วเพิ่งเดินทางกลับมา
ตอนนี้อยู่ระหว่างการกักตัวนะครับอยู่ในพื้นที่

เป็นคนไทยที่อยู่ที่แคลิฟอร์เนีย
นครลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกานะครับ
เดินทางกลับไทยมาถึงยี่สิบเก้าเมษายน

เราก็วีดีโอคอลไปสอบถามนะครับเรื่องการฉีดวัคซีนที่นั่น
คุณสมชายบอกว่าประชาชนทั่วไปทั้งที่ถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมาย
ที่อยู่ที่สหรัฐจะได้วัคซีนหมดนะครับวัคซีนโควิดสิบเก้านะครับ
แต่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้าหน่อยหรือว่าแต่ละรัฐก็อาจจะแตกต่างกันไป
เพื่อไปรับวัคซีนในจุดต่างเขาจะมีเว็บไซต์ให้ว่ามีจุดไหนที่รับได้บ้าง
แล้วก็ลงทะเบียนเอาไว้แล้วก็ไปฉีดนะครับแต่ละจุดเนี่ยเขาจะให้เลือกได้ว่าจะไปฉีดของยี่ห้ออะไร
โดน่าก็ได้ไฟเซอร์ก็ได้นะครับลงทะเบียนที่ไหนก็ไปฉีดที่นั่น
แล้วก็ตอบคำถามทางด้านสุขภาพของเขาให้หมดนะฮะ
แล้วเราก็จะได้รับการรับรองกลับมาว่าให้เราไปฉีดวันไหนที่ใดเวลาใดนะฮะ
อันนี้ก็คือขั้นตอนของการขอเข้าไป
แต่นี่มันก็มีเขาเปิดให้ประชาชนโดยทั่วไปหมายถึงว่าคนที่อยู่ถูกกฎหมายหรือไม่ถูกกฎหมายเนี่ยนะฮะ

นี่ฮะคือถ้าฟังจากคุณสมชายหรือว่าฟังจากคุณทอมเนี่ยที่สหรัฐเนี่ยเขาฉีดให้หมด
เป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่ใช่คนพลเมืองอเมริกันเขาก็ฉีดให้นะครับ
ถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายก็ฉีดให้เพราะเขามองในมุมที่ว่าไม่ว่าจะใครก็ตามที่อยู่ในประเทศเขา
อย่างบ้านเราก็เริ่มมีประเด็นคำถามว่าเอ๊ะวัคซีนเนี่ย ถ้าคนต่างชาติที่อยู่ในไทยเนี่ย
ฉีดให้ไหมซึ่งของไทยบอกก็ฉีดให้นะ
เหมือนกันใครก็ตามที่อยู่ในราชอาณาจักรแผ่นดินไทยก็ฉีดให้หมด
แต่อาจจะมีขั้นตอนสเต็ปว่ากลุ่มไหนก่อนกลุ่มไหนหลังลงทะเบียนแบบไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไป
ใช่ค่ะวันนี้คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์นะคะอธิบดีกรมควบคุมโรคก็มาพูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะคะ
ท่านบอกว่าพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะคะ
ท่านบอกแบบนี้ค่ะว่าเป้าหมายอย่างที่ท่านบอกก่อนหน้านี้คือ
ประชากรคนไทยเนี่ยมีสักประมาณหกสิบกว่าล้านเจ็ดสิบล้านคนครับ
ถ้าเกิดว่าการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยนะคะหลักสากลเลยคือต้องฉีดให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด
นั่นแปลว่าอะไรคนไทยจะต้องมีการฉีดวัคซีนให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็คือห้าสิบล้านคนนะคะก็คือหนึ่งร้อยล้านโดสที่จะนำเข้ามาเนี่ยนะคะ
ต้องฉีดวัคซีนให้ได้นะคะแล้ววันนี้คุณหมอโอภาษย์บอกว่า
คือการฉีดวัคซีนให้ชาวต่างชาติแล้วก็ทูตานุทูตในไทยเนี่ย
ต้องทำตามหลักสากลตามข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ของสาธารณสุข
ไม่ได้มีว่าต้องมีการฉีดวัคซีนให้ใครก่อนหลังนะเดี๋ยวฟังท่านชี้แจงหน่อยค่ะ
การที่ฉีดวัคซีนให้กับ ทุกคนในแผ่นดินไทยเนี่ย ทางรัฐบาลนะครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยท่านรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านอนุทินชาญวีรกูลได้ย้ำหลายครั้งนะครับ
ก็คือถ้า ทุกพวกเราจะปลอดภัยเราก็ต้องทำทุกคนในแผ่นดินไทยให้ปลอดภัย
อันนี้คงเป็นนโยบายที่ชัดเจนนะครับ ประเด็นต่อไปที่มีข้อซักถามนะครับ
แล้วการฉีดวัคซีนให้กับคนต่างชาติหรือคณะทูตานุทูตเนี่ยมีหลักปฏิบัติยังไง
เราคงย้ำในหลักการฉีดวัคซีนแบบสากลนะครับ ก็คือข้อบ่งชี้ในคนไทย
เราก็จะปฏิบัติตามข้อบ่งชี้ในคนต่างชาติ รวมทั้งคณะทูตานุทูตที่อยู่ในแผ่นดินไทย
อย่างความเคารพและก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ ก็คงไม่มีใครฉีดก่อนฉีดหลังนะครับ
การฉีดวัคซีนเป็นไปความสมัครใจ และก็เป็นไปตามข้อบ่งชี้ทางการแพทย์และสาธารณสุข
ก็ยืนยันนะครับว่า ทุกคนที่อยู่ในแผ่นดินไทยจะได้รับการฉีดวัคซีนพร้อมเพรียงแล้วก็ ใกล้เคียงกัน
ทีนี้คุณผู้ชมวันนี้คุณหมอโอภาสพูดอีกหนึ่งประเด็นนะคะเรื่องของความสะดวกในการรับการฉีดวัคซีนค่ะ
ตอนนี้มีการจัดเตรียมสถานที่ที่ฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดนะเพื่อต้องการให้ตรงนี้เป็นคลินิกวัคซีน
อย่างอาคารบางรักที่อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะคะคุณหมอบอกด้วยว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ
เพิ่มอีกหนึ่งล้านโดสนะคะโดยจะมีการตรวจสอบ
คุณภาพเอกสารประมาณเจ็ดวัน
หลังจากนั้นก็จะกระจายไปยังกลุ่มเป้าหมายตามจังหวัดต่างนะคะ
ว่าคนไทยส่วนใหญ่ในเวลานี้เข้าใจ
และพร้อมฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้านะฮะ
เพียงแต่ว่าถ้าตอนที่ที่เราสั่งไว้แล้วมาเยอะแล้วเนี่ย
การฉีดเนี่ยจะฉีดได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึงเนี่ยได้ตามเป้ามากน้อยขนาดไหน
ตรงนี้ต้องไปบริหารจัดการกันให้ดี
หรือว่าบางกลุ่มเขาบอกว่าเอาแล้วก็คือให้ยี่ห้อที่เข้ามาแบบหลากหลาย
เขามีสิทธิ์เลือกได้ไหมอะไรประมาณอย่างนี้
ก็ทางภาคเอกชนที่เอาเข้ามาแล้วสามารถไปฉีดได้
อันนี้ก็จะช่วยในการฉีดให้ทั่วถึงมากขึ้นไปอีก